พูดอะไรก็ไม่รู้แหละหัวเราะทุกอย่าง
ล่าสุดหลายคนได้หัวเราะกันไปขำขันกันไปแล้วนะ
มันจะดีใช่ไหมคะ เออ
แต่ว่าล่าสุดต้องออกอาการเป็นห่วงแล้ว
เห็นพี่เป่าอารมณ์ดีอยู่ไม่กี่วันที่ผ่านมา
ที่หมาเกาะดูแฮปปี้มากนะคุณ
ล่าสุดกลับมาสงสัยเจอแดดเมืองไทยปั๊บ
ลมพัดตึ้งเขาให้สามสิบแปดองศา
ไข้ขึ้น นางป่วยนะ นางป่วย
หลังจากพาไปหาคุณหมอปุ๊บคุณแม่กุ๊บกิ๊บ
ก็ขอมาอัปเดตอาการลูกสาวตัวน้อยเลย
บอกว่าเป่าเนี่ยมีเชื้อไวรัสที่ลำไส้ค่ะ
คาดว่าน้องน่ะน่าจะมาจากการอมเด็ก

บางทีไปติดอะไรสิ่งสกปรกเข้ามา
ก็เลยทำให้น้องเกิดเชื้อโรคนั่นเองนะคะ
ก็เลยทำให้น้องมีอาการท้องอืดมีไข้ด้วย
ก็ต้องรอจนกว่าจะถ่ายเชื้อโรคให้ออกมาให้หมดก่อน
ไข้ก็จะลดลงค่ะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่เห็นไป
ถ้าในอินสตราแกรมเนี่ยตามดูอินสตราแกรมของกุ๊บกิ๊บ
แล้วก็ของคุณบี้ก็จะเห็นว่าเป่ามีอาการค่อนข้างซึม
ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนแต่ก่อนนั่นเอง
แล้วก็มีอาการอ้อนหนักมากด้วยติดคุณแม่

ยืนยันความซึมแล้วก็ความขี้อ้อนของเป่า
ชนิดที่เรียกได้ว่าแฟนคลับเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้อะค่ะเจ๊เปา